อีกเรื่องที่ฝากเตือนนะครับที่จังหวัดระยองครับ
โอ้โหจอดรถเอาไว้ข้างทางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันนี้ต้องระวังให้ดี
เพราะว่ามันเป็นโอกาสของพวกมิจฉาชีพที่จะมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านร่มเย็น
หนองบอนซอยห้าหมู่สี่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง

เห็นรถเป้าหมายแล้วก็พากันลงจากรถ

เดินไปที่รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่จอดอยู่บริเวณนั้นพอดีครับคุณผู้ชมครับ
ไปด้วยกันเนี่ยฮะแบบนี้แล้วทำท่าทำทางเหมือนจะจะช่วยกันยกแล้วก็ช่วยกันเข็นออกมา
นี่เห็นไหมคนหนึ่งอยู่ด้านหน้าอีกคนนึงดูต้นทางด้านหลัง
แล้วก็ถอยถอยถอยเข็นออกมาแบบนี้อืม
ยกมาแบบเนี้ยคือยกข้างหน้าไงแล้วก็ขับอ่า
แล้วก็มาจอดเอาไว้ตรงนี้คือลักษณะล้อหน้ามันโดนล็อกไว้อยู่ไง
มันล็อกคอไว้ข้างหน้าแต่ด้านหลังมันไม่ได้ล็อกเอาไว้ใช่ไหม
ก็เลยยกข้างหน้าแล้วก็เลื่อนกันออกมา
การปลดล็อกตรงที่คอสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขับรถคันนี้
มอเตอร์ไซคันนี้หนีไปเลยครับ โอ้โหเนี่ยฮะ
ใช้เวลาก่อเหตุไม่นานเท่านั้นเองคุณผู้ชมแล้วคลิปนี้ถูกแชร์ไว้ที่
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ซูมระยองนะครับ เนี่ยฮะไว้ใจไม่ได้จริงๆ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้
แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยตามจับผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตอนนี้ยังไม่สามารถจับตัวได้
แต่ก็ คาดว่าอีกไม่นานแหละเพราะว่าหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนนะครับค่ะ
แล้วก็เห็นเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารและเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายด้วยครับ
โอ้โหนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะยังไงฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยก็แล้วกันนะคะ